คดีที่บอกว่าน่าจะปิดคดีได้แล้วนะครับ
สำหรับคดีที่ฆ่าหญิงชาวสวิสเตอร์แลนด์อายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เป็นนักท่องเที่ยวมาในโครงการภูเก็ตแซนบ็อกนี่แหละ
ผู้ต้องหารับสารภาพไปฟังเองดีกว่าครับ
ว่าเขาสารภาพว่ายังไงฮะ

บินก็หลับกดเวียงกันจนว่าตกลงไปในน้ำ
ทั้งสอง ผมก็เลยรัดคอซ้ำจนว่าผู้ตายหมดสติ
จากนั้นได้เอาผ้าใบมาปิดทับศพไว้ ได้เอา
ได้หยิบนาลุงจากริมทางมาวางทับผ้าไว้อีกที หลังจากนั้น ผมก็ได้ไปรื้อค้นกระเป๋า ของผู้ตาย
มีเงินสดอยู่ประมาณสามร้อยบาท เป็น
บัตรไทยสามร้อยผมก็ได้
หยิบใส่กระเป๋าของผม แต่ก็เดี๋ยว
ลงมาหยิบรองเท้าของผู้ตาย
อยู่ทิ้งด้านข้างป่า ซึ่งเรา
ทางผมได้แวะซื้อ น้ำส้ม แฟนต้าสามสิบ
บาท หนึ่งแท่งสิบบาท

คือตัวของผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้มาแถลงข่าวด้วยนะ

ที่ฟังไปคือคำสารภาพผ่านการโฟนอิน
ครับของนายธีรวัตรท่อทิพย์
หรือว่าบังหลีอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเป็นชาวภูเก็ต
ผู้ต้องหาคดีฆ่านางนิโคไซเวนสไวสคอปนะครับ
หญิงชาวสวิสเตอร์แลนด์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ที่น้ำตกโตนอ่าวยนอำเภอเมืองภูเก็ต
แล้วก็พบศพเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านนำทีมแถลงผลการจับกลุ่มและการสืบสวน
ซึ่งบังหลีนั้นยืนยันว่า
ขณะพบผู้ตายที่ตกน้ำนะฮะ
ที่น้ำตกขออภัยที่น้ำตกอันนี้นะฮะ

เขาบอกวันนั้นไม่ได้เสพแต่ถ้าย้อนหลังกลับไปสักเจ็ดวันเนี่ยเขาเสพ
ต้องการแค่ทรัพย์สินเท่านั้นอ้างว่า
เดือดร้อนจากโควิดสิบเก้าทำให้ตกงาน

สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งก็ได้ประมาณพันกว่าบาท

หลังเกิดเหตุนะครับก็ใช้ชีวิตตามปกติออกไปรับจ้างตัดย่า
แต่ยอมรับว่าพอได้ยินข่าวแล้วก็กลัวมาก
แต่เขาก็ไม่รู้จะหนีไปไหนรู้สึกสำนึกผิด
ก็อยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็คนไทยทั้งประเทศ
ขณะที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแสดงความเสียใจนะฮะ
อย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยบอกว่าไม่มีอะไรจะทดแทนกับการสูญเสียครั้งนี้ได้
แม้ตำรวจจะติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้ก็ตาม
หลังจากนี้ตำรวจจะทำหน้าที่รักษากฎหมาย

ปกป้องและพิทักษ์ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวต่อไป
แล้วก็อยากให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวในประเทศไทย
ไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องในการสืบสวนคดีนี้
ที่ใช้ความพยายามจนสามารถคลี่คลายคดีได้อย่างรวดเร็ว

ที่จะทำให้จังหวัดภูเก็ตกลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยอีกครั้ง
คุณผู้ชมครับหลังการแถลงข่าวนะครับตำรวจได้ควบคุมตัวบังหลีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่น้ำตกโตนอ่าวยน
จากนั้นนะฮะก็คุมตัวกลับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพวิชิต
นี่คือตอนที่ไปทำแผนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเตรียมส่งฝากขังที่ศาล
จังหวัดภูเก็ตในวันนี้คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาบังหลีสองข้อหาครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ชิงทรัพย์จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ประวัติของบังหลีนะครับก่อนหน้านี้เคยถูกตำรวจสพฉลองนะฮะ
จังหวัดภูเก็ตดำเนินคดีเมื่อวันที่ห้าตุลาคม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในความผิดฐานครอบครองยาบ้า
สารพิพากษาจำคุกเก้าเดือนปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีและอยู่ระหว่างคุมประพฤติหนึ่งปีครับ